ข่าวนี้ค่ะยังต้องหากันอยู่เหมือนกัน
แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาสี่ปีแล้ว
ลูกชายเนี่ยนะคะเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น

นี่คือภาพสุดท้ายที่มาเที่ยวกัน

ตรงนี้คือจุดบนพระธาตุที่ดอยอินถนน
เมื่อสี่ปีก่อนคือวันที่เก้าเมษาหกหนึ่ง
และนี่คือภาพของพ่อภาพสุดท้าย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เวลามันล่วงเลยมาสี่ปีแล้ว
ลูกชายยังไม่หยุดตามหาพ่อนะคะ
จริงเรื่องนี้มันเคยเป็นข่าวมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ

ถ้าเกิดว่าคุณตาตอนนี้ยังอยู่เนี่ยคุณตาคนนี้จะอายุ แปดสิบสอง ปีนะคะ
นี่คือนายคิญญานาคามูระชาวญี่ปุ่นค่ะ
ศูนย์หายตอนที่เดินทางไปท่องเที่ยว
ที่ดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วคุณผู้ชมคือจนถึงวันนี้นะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ยังคงตามหาอยู่
ใช่ครับเพราะคนเป็นลูกไม่หยุดตามหา

ลูกบอกว่าทุกอย่างมันวนอยู่ในหัวตรงจุดที่พ่อหายไป

คือพ่อเป็นวิศวกรต้องเดินทางไปทั่วโลกใช่ไหม
และทีนี้พ่อก็มาเมืองไทย
เพราะว่าตัวลูกชายทำงานและแต่งงานกับคนไทยที่เมืองไทยเนี่ยนะฮะ
ก็เลยชวนพ่อมาเที่ยวดอยอินทนนท์พ่อไม่ได้นานแล้ว

ก็มาเที่ยวดอยอินทนนท์พร้อมหน้าพร้อมตานะเมื่อปีหกหนึ่งนะ
แวะถ่ายรูปที่พระธาตุตอนสิบโมงเช้าเมื่อกี้
รูปสุดท้ายเมื่อกี้นะฮะค่ะและหลังจากนั้นนะลูกชายเนี่ย
หันไปถ่ายรูปดอกม้งดอกไม้
พอเงยหน้ามาไม่เห็นพ่อแล้ว ก็คิดว่าพ่อเนี่ยเดินไปตรงกิ่วแม่ปานหรือเปล่าใช่
แต่ทีนี้ถามคนแถวนั้นคนแถวนั้นบอกว่าก็เห็นเมื่อกี้นะ
ลุงที่เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ยเดินไปที่ลานหินตรงพระธาตุ
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นแนวต่อกับเขตป่า และกล้องวงจรปิดตรงนั้นใช้ไม่ได้ ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับคือจุดสุดท้ายที่พ่อเนี่ยหายไปและรูปนี้คือรูปสุดท้ายนะครับ
ทีนี้คิดตลอดว่าพ่อหลงป่าแต่คิดว่าพ่อยังมีชีวิตนะ
เพราะพ่อเดินทางไปไหนต่อไหนทั่วโลกแล้วคงจะเอาตัวรอดได้
มีคนบอกให้เขานะหยุดตามหาใช้ชีวิตปกติสักที
แต่เขาบอกมันหยุดไม่ได้ทุกอย่างมันวนอยู่ในหัว
คุณคิดดูสิคือลูกชายบอกนะหลังจากที่พ่อหาย
ผมขึ้นมาเชียงใหม่เกือบสิบครั้งนะ
แล้วใครบอกว่าเห็นพ่อตรงไหนผมตามไปดูหมดเลย
แต่ก็ไม่เคยเจอค่ะซึ่งเขาบอกว่าคือผมไม่คิดเลย
จะไปดูเรื่องศพไร้ญาติตามที่ต่าง
เพราะว่าผมคิดอยู่ในใจพ่อผมยังไม่ตาย
นี่ฮะจึงเป็นปฏิบัติการนี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการค้นหานะคะ
เจ้าหน้าที่ถามว่าพอไปค้นหาในพื้นที่ตรงนี้

เจอคุณผู้ชมเจอเป็นกางเกงขายาวสีเข้ม
แล้วกางเกงเนี่ยมันเป็นสภาพเก่าแล้วอะ
เหมือนกับมีมอสขึ้นเต็มเลย

ลูกบอกว่าอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ของพ่อนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ถามนะถามลูกชายคนนี้ว่า
นี่ใช่ของพ่อไหมวันนั้นพ่อใส่กางเกงสีอะไร
ซึ่งจริงในวันนั้นพ่อใส่กางเกงขายาวสีครีม
ตามภาพเลยเสื้อเชิดลายสก๊อตสีฟ้าขาว
เข็มขัดน้ำตาลแดงแล้วก็รองเท้าสีดำยี่ห้อฟิลล่า
แล้วก็หมวกแก๊ปยี่ห้อดัลลอปนะฮะ
มีกระเป๋าสะพายข้างเขียวขี้ม้าแล้วก็นาฬิกาข้อมือ
แต่กางเกงนี้ไม่น่าจะใช่กางเกงที่พ่อใส่
ใช่ค่ะแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้ตรวจสอบก่อนนะคะ
ทีนี้ทางด้านผู้อำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พันธุ์ตำรวจเอกสานุวงศ์คงคาอินเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจมีการตรวจสอบ
ข้อมูลกับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพราะว่าต้องไปดูไงว่าคุณพ่อเนี่ย
เดินทางออกนอกประเทศหรือเปล่าพ่อคือนายคินย่านาคามูระ

ไม่เจอความเคลื่อนไหวทางการเงินหลังจากที่หายตัวไปนะคะ
แล้วก็สาเหตุที่หายไปเนี่ยน่าจะเกิดจากการพลัดหลง

เจ้าหน้าที่อุทยานเขาเห็นคนศูนย์หายเดินเข้าไปในป่า

กล้าที่หยิบบกเศษผ้าเศษอะไรมาดูมาพิสูจน์เลย
ใช่ ก็เนี่ยเขาหวังแหละว่า
การค้นหารอบนี้จะเจอเบาะแสจะเจออะไรไหมที่จะสืบหาต่อไป

แล้วก็คิดว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่นะคะ